ทั้งกอดทั้งจูบทั้งล้วง

นะครับ จกใหญ่เลย

คนถ่ายคลิปเขาบอกไว้แบบนี้นะฮะ

นั่งอยู่หน้าคลังกระจายสินค้าของบริษัท

อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ

แล้วยังไงต่อ ลูบหัวลูบหัวสักพักนึงเนี่ย

อันนี้จริงกอดคอก็ยังดูรักสัตว์อยู่นะแต่หลังจากนั้น
ก็ไม่ใช่แล้วไง หลังจากนั้นนะคุณทำ

แล้วก็เอามือเอานิ้วขออภัยคุณผู้ชมนะ

จับกระจูหมาเหรอ เออ

จับเล่นแล้วสไลด์หนอนเนี่ยเออ
หมาเป็นตัวผู้ใช่ไหมใช่ไหมตัว
ใช่ไหม เออนะฮะ ใช่ล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นอะ

ทีนี้คนถ่ายคลิปไว้ได้บอกว่าโอ้โหผมก็ได้วิ่งแต่ไปห้ามปาม
นะก็ไปทะเลาะกับเขาซะงั้นนะฮะเนี่ยคนเมาเนี่ยก็ทะเลาะกับผมเหมือนกัน
คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยแจ้งตำรวจสพนปลือมาตรวจสอบนะฮะ

เห็นชายคนนี้อยู่ในอาการเมาเหล้าพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
โวยวายและด่าทอเจ้าหน้าที่ตลอดด้วย

ไม่ต้องคุณ ปล่อยเขาไป นะฮะ เรื่องของน้องหมาเนี่ยผู้ชายคนนี้อ้างบอกว่าไม่ได้เจตนาผมเป็นคนรักสัตว์นะผมก็แค่ช่วยเขาเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเหมือนพยายามอนาจารนะ เออ เออค่ะ เหรอ เออ อะ